ที่ออกมานี่ถือว่าระส่ำระสายอยู่เหมือนกันนะ

ถึงขั้นมีข่าวว่าสอสอหลายคนอยากจะขอกลับไปซบอกเพื่อไทยเลย
วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเข้าประชุมพักด้วยตัวเองเลย

ซึ่งพลเอกประวิทย์เนี่ยเอ่ยปากถามสอสอหลายคนกลางที่ประชุมเลย
เรื่องนี้ว่ายังไงรู้สึกยังไงอะไรแบบไหนมีใครจะกลับไปหรือเปล่า
ย้ำด้วยนะคะว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครั้งหน้าใครที่อยู่กับเราเนี่ยได้เป็นสอสอแน่นอน

อย่าไปเชื่อโพลมากบางทีเนี่ยก็ไปถามเด็ก
แต่มั่นใจได้เลยว่าคนอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย
ยังสนับสนุนพักพลังประชารัฐแถมดีกว่าเดิมด้วย
มั่นใจเลยว่าครั้งหน้าได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งแน่นอน
แต่สอกรในกรุงเทพนี่ก็ได้แค่สองไม่ใช่เหรอ?
สกกับสสคนละเรื่องกัน

อะส่วนคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์
หัวหน้านโยบายพักพลังประชารัฐก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างจัดทำแผนกิจกรรมทางการเมือง
จะมีการจัดเวทีพบประชาชนทั้งสิบภาค
รูปแบบของกิจกรรมที่ขับเคลื่อนไปแต่ละจังหวัด
ก็แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่นะคะ

พลังประชารัฐยังคงยืนยันไหม
พลเอกประยุทธ์จะเป็นแคนดิเดตนายกอยู่

การพรรคนะคะ ครับ พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกอยู่แล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังวางแผนกันว่าจะทำกิจกรรมทางการเมือง
ในรูปแบบของพรรคที่จะเคลื่อนไปในแต่ละภาคเดียว
ก็จะค่อยๆเคลื่อนกันออกไปว่าจะไปตอบโจทย์พี่น้องประชาชนอย่างไร

พลเอกประยุจันโอชาและคณะจะลงพื้นที่เชียงใหม่
ซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของพักเพื่อไทย
เขาบอกว่าเดือนนี้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ต่างจังหวัดสามครั้งแล้วนะคะ
ครั้งแรกไปภูเก็ตครั้งที่สองไปสกลนคร
ครั้งที่สามไปเชียงใหม่ก็คือลงใต้ไปอีสานแล้วก็ขึ้นเหนือ
เขาบอกว่ากลุ่มคนรักบิ๊กตู่เตรียมมารอต้อนรับแล้ว
ฝ่ายความมั่นคงเองก็ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง
ที่พลเอกประยุทธ์จะไปทำกิจกรรมนะคะ
ช่วงนี้ลงพื้นที่บ่อยไม่รู้มีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่านะครับ